รุ่งเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุเสียงชนเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
จุดเกิดเหตุนี่อยู่บริเวณด้านหน้าไทยรัฐทีวีของเรานี่เองนะครับ
เป็นถนนเส้นวิภาวดีขาออกครับรถบรรทุกเนี่ยมุ่งหน้าจะไปสระบุรี
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาขับมาอยู่ดีนะครับตีห้ากว่า
มีเสียงชนท้ายเสียงรถที่ชนนั่นเป็นรถแท็กซี่
บนแท็กซี่มีอยู่สามคนคนขับหนึ่งและผู้โดยสารอีกสอง
ปรากฏว่าในแท็กซี่เนี่ยนะครับตายหนึ่งก็คือผู้โดยสาร
แล้วเจ็บอีกสองคือคนที่นั่งมาด้วยแล้วก็คนขับนั่นเอง
สภาพแท็กซี่เห็นไหมครับว่าโอ้โหพังยับเลยนะฮะ
คนขับรถบรรทุกบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงชนแล้ว
แท็กซี่ลอยขึ้นไปสูงประมาณสี่เมตร
ก่อนกระแทกร่วงลงมาแล้วก็เลยเกิดสภาพแบบนี้ครับ
ในขณะที่ไทยรัฐทีวีของเราครับมีภาพวงจรปิดฮะ
เดี๋ยวดูหน่อยนะครับตอนประมาณสักตีห้ากว่า
ลูกศรสีเขียวนั่นคือรถบรรทุกครับที่ขับมาจะวิ่งมุ่งหน้าไปสระบุรี
ก่อนถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วปรากฏว่าขับไปได้แป๊บหนึ่ง
กล้องจุดนี้ไปนิดเดียวครับรถเขาเนี่ยจะไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะฮะ
นี่ฮะเปิดไฟฉุกเฉินหยุดแล้วหลังจากที่มีการเฉียวชนกันเกิดขึ้น
คนขับรถบรรทุกเนี่ยเดินลงมานะครับในขณะที่รถแท็กซี่เอง
คันที่มาเฉียวชนข้างหลังเนี่ยนะฮะก็คือสภาพหมุนเคว้งเลย
คนขับรถบรรทุกก็ตกใจครับรถที่ขับตามมานี่คือประมาณตีห้าครึ่งนะฮะ
รถก็ต้องเริ่มชะลอกันแล้วนะครับพี่ๆทีมข่าวของเราบอกว่า
มาเข้าเวรกันเนี่ยตกใจเลยคนในตึกพี่รปภก็ตกใจนี่นะฮะ
ใช่ เอาจริงๆเนี่ยตอนเช้าเนี่ยดิฉันมาอ่านข่าวเช้าเมื่อเช้านี้
สักประมาณตีห้าครึ่งตอนที่ขับรถเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่ช่องเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
คือเห็นแล้วแหละว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่ที่เลนด้านนอกตรงนู้น
คือเราเนี่ยจะต้องเลี้ยวเข้าช่องตรงนี้ด้านในใช่ไหม ก็เห็นแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันผิดปกติ ครับ
ว่ารถมันติดยาวเหยียดพอขับเลยผ่านไปนิดนึงไปเข้าทางประตูสองไทยรัฐทีวี
ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดอุบัติเหตุซึ่งคนที่มาในช่วงเช้าของวันนี้ที่
เข้ามาทำงานข่าวจะได้ยินเสียงสนั่นหวั่นไหวที่เขาบอกว่ามันดังจริง

ผู้ตายทราบชื่อคือคุณปัชญานีอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เป็นผู้โดยสารที่นั่งมาบนรถแท็กซี่คันสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็น
ด้านซ้ายของจอนั่นแหละครับในขณะที่คนขับแท็กซี่นะ
ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับทราบชื่อคือนายประเสริฐอายุ หกสิบห้า
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายเป็นผู้โดยสาร
ชื่อว่าคุณปรีชานะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบรรทุกครับชื่อว่าคุณสุพรรณ
เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ลองฟังเจ้าตัวเล่าเพิ่มเติมฮะ
นี่ครับคนขับรถบรรทุกบอกว่าน่าจะขับมาเร็วมาก
เพราะว่าพอชนแล้วรถแท็กซี่ลอยสูงประมาณสี่เมตร
แล้วก็ร่วงลงมาหมุนเคว้งจนกันชนร่วงหล่นลงมาแบบนี้
อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่จะต้องรอสอบปากคำ
คนที่บาดเจ็บแล้วก็พยานต่างก่อนนะครับ
ว่าต้องใช้ความเร็วระดับไหนถึงชนแรง
แล้วก็เกิดความเสียหายมากขนาดนี้
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
แต่หลายคนก็รู้แหละว่าในช่วงเวลาเช้ามืดแบบนั้นเนี่ย
ถนนมันค่อนข้างโล่งแล้วเส้นนี้นะคะก็เป็นถนนเส้นหลัก
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะขับมาด้วยความเร็วด้วย
หลายคันก็ใช้ความเร็วต้องระวังกันนิดหนึ่งนะคะ